พูดถึงเรื่องของช่วงเทศกาลประเพณีลอย กระทงแบบ นี้แล้วเนี่ยครับครับ
มันก็จะพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจหน่อยนะคะ

ดูเรื่องของการจับจ่ายการใช้เงินในช่วงเทศกาลแบบนี้
โดยมีการสำรวจออกมาค่ะบอกว่าวันลอยกระทงปีนี้
ประชาชนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงมากกว่าปีที่ผ่านมา
เนื่องจากส่วนหนึ่งก็อาจจะกังวลเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวอยู่นะคะ
โดยศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ก็มีการเปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชน

จากการสำรวจดูเนี่ยพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบหก
ก็วางแผนที่จะออกไปลอยกระทง
เพราะว่ามองว่าเป็นประเพณีเป็นการผ่อนคลายความเครียด
แล้วก็ต้องการขอพรด้วยนะคะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้ไปลอยกระทง
อันนี้เขาบอกเลยนะว่าต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย

เพราะว่าแต่ละที่ก็จัดกิจกรรมลอยกระทงกันช่วงกลางคืนช่วงค่ำช่วงดึกแล้ว
ทีนี้ด้วยเหตุผลดังกล่าว
ก็ส่งผลให้เงินสะพัดวันลอยกระทงปีนี้มันลดลง

ถ้าเกิดว่าคิดเป็นมูลค่าเม็ดเงินก็รวมกว่า เก้าพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ
สำหรับกิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงมาดูกันหน่อย
ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละวันลอยกระทงอันดับแรกก็คือต้องไปลอยกระทง

สองก็คือไปเที่ยวชมสถานที่จัดงานต่าง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แต่ละที่เขาก็มีการจัดงาน

แล้วก็สี่ไปรับประทานอาหารนอกบ้านนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของเงินเงินที่นำมาใช้จ่าย
ส่วนใหญ่ก็จะนำมาจากเงินเดือน
แต่ว่ารายเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยนะคะ

เหลือเพียงคนละ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท
เพราะว่าอันนี้ถือว่าลดลงจากปีก่อน
ปีก่อนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก บาท
นะคะ แล้วก็เราก็มีการไปสำรวจอีกด้วยค่ะว่า
อยากที่จะไปลอยกระทงกับนักการเมืองในหมวดนักการเมืองก่อนนะ
นักการเมืองคนไหนก็อย่างที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ
อันดับหนึ่งคือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกลุงตู่
อันดับสองรองลงมาเป็นนายทักษิณชินวัฒน์นะคะ
แล้วก็อันดับที่สามก็คือนายอภิษฎเวชาชีวะนั่นเองค่ะ
ดารากันบ้างละกันพี่ทิเป้ อยากไปลอยกระทงกับคนไหนครับ
อันดับหนึ่งอยากไปลอยกระทงด้วยมากที่สุด
ก็คือสาวยายาอุรัสยานั่นเองนะคะ
รองลงมาเป็นเบลล่ารานี
แล้วก็อันดับที่สามหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมมีใครอยากไปลอยด้วยไหมฮะ?
หรือชวนพวกเราสามคนไปก็ได้
มีโอกาสนะครับขอเป็นตัวเลือกนิดหนึ่งนะครับ